คุณผู้ชมค่ะไปดูความเปลี่ยนแปลงวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่คุณธงชัยประสงค์สันติค่ะตั้งโต๊ะชี้แจงว่ากำลังจะพาค่ายพอดีคำ
เซ็นสัญญาร่วมงานกับช่องวันนะคะ
หลังอยู่ใต้ชายคาวิกหมอชิดค่ะมายาวนานถึง สิบห้า ปี
เมื่อวานนี้ค่ะผู้บริหารของภาคอโศกป้อนนิพนธ์ค่ะ
ได้ออกมาเผยถึงแนวทางการร่วมงานกันของพันธมิตรใหม่
โดยยืนยันนะคะว่าการดิวมาร่วมงานครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการดึงหรือว่าซื้อตัว
ทุกอย่างทุกฝ่ายคลีนและเคลียร์กันชัดเจนค่ะ
แล้วก็ที่ตัดสินใจจับมือกันกับทางพอดีคำนะคะ
นอกจากมีความสนิทสนมเป็นทุนเดิมแล้ว
ยังเป็นเพราะมีแนวคิดแนวทางในการทำงานด้านคอนเทนต์บันเทิงที่ตรงกันอีกด้วยค่ะ
เขากำลังหาวิธีที่เขาจะทำยังไงกับบริษัทใหม่กับลูก
แพลตฟอร์มใหม่กับความ modern และอินเตอร์ของลูก

ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุยกันได้
ว่าเพราะผมไม่ชอบเป็นชู้ถ้าคุณอยู่ในสัญญาผมคุยไม่ได้มันผิด
มันผิดอะเพราะถ้าเกิดว่าใครมาทำกับเราอย่างนี้เราก็เจ็บถูกไหม
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ